อังกฤษเขามีการทำประชามติว่า
ถ้าเกิดว่าถอนตัวมาแล้วจะมีการส่งผลกระทบกับโลกกับไทยอย่างไร
วันนี้เรามาวิเคราะห์กันกับคุณปรเมฆทองบัว
เข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับคุณปรเมฆสวัสดีครับ

ถ้าเกิดว่าผลการทำประชามติออกมาบอกว่า
ผมมองว่าตลาดน่าจะปรับตัวลงได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สิ่งที่เขาประเมินกันไว้
ว่ามันจะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะโดยเฉพาะในช่วงท
ภาวะการเติบโตของเศรษฐกิจของทางฝั่งยุโรป
แล้วก็ของอังกฤษเนี่ยยังโตไม่ได้ดีนัก

น่าจะโตได้ประมาณสักเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถ้ามีเรื่องของการออกจากกลุ่มยูโร

มันจะส่งผลในเรื่องของการค้าการขาย
ของระหว่างอังกฤษกับกลุ่มยุโรปด้วยนะฮะ
ว่าณวันนี้เนี่ยเขาได้สิทธิประโยชน์ต่าง
ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของของกลุ่มยุโรปด้วยนะฮะ
เพราะฉะนั้น ตัว ภาษีนำเข้าส่งออกต่างๆ
จะต้องกลับมาเจรจากันใหม่นะฮะ
เรื่องของภาษีของบริษัทที่ ยุโรปเข้าไปลงทุนในอังกฤษ

ถ้าเกิดเจรจากันไม่ได้แล้วสิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆเนี่ย

ก็อาจจะทำให้ตัวเศรษฐกิจของทั้งสองฝั่งเลย
ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งอังกฤษแล้วก็ฝั่งยุโรปเนี่ย
จะมีการลดลงไปด้วยเหมือนกันนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยเขาอาจจะประเมินไว้ที่คร่าวๆประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะครับ ครับ ครับขออนุญาตถามถึงเรื่องของผลกระทบแน่นอนผลกระทบเนี่ยอาจจะเกิดทั้งระดับโลกแล้วก็ที่เมืองไทยผมขอแยก
เป็นเรื่องของผลกระทบระดับโลกก่อนเศรษฐกิจโลกจะมีผลกระทบกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจยุโรปโดยรวมในแง่ของการเคลื่อนย้ายบริษัทต่างๆ
กลับไป กลับไปที่เดิมก็คือบริษัทยุโรปที่อยู่ในอังกฤษกลับไปตั้งที่ยุโรปใหม่
หรือในอังกฤษในยุโรปกลับไปตั้งในอังกฤษใหม่เนี่ย
แล้วก็เรื่องของตัวภาษีฐานภาษีที่มันสูงขึ้น
พอเศรษฐกิจของยุโรปและก็ยุโรปของอังกฤษเนี่ยมีการลดลง
จะทำให้ความต้องการของสินค้าจากประเทศต่างๆ
นะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเอเชียเองหรือทางฝั่งอเมริกาเอง
มันก็จะชะลอชะลอลงตามด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก
ก็จะส่งผลกระทบในแง่ของการนำเข้าส่งออก
ที่อาจจะมีการสะดุดในช่วงระยะ ช่วง สองสาม ปีข้างหน้าด้วยนะครับ
มันจะลามไปถึงเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนของโลกกับเรื่องนี้ไหมครับคุณปรเมศครับ
ตัวนี้จะส่งผลกระทบเร็วกว่านะครับ
เพราะว่าตลาดเนี่ยสามารถที่จะตอบรับข่าวพวกนี้เนี่ยได้ค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะฮะ

ตัวตลาดอาจจะยังไม่ได้สะท้อนในเรื่องความเสี่ยงตรงนี้เข้าไปมากเท่าไหร่นัก
แต่ว่าถ้าเกิดเริ่มสะท้อนความเสี่ยงตรงนี้เข้าไป
นะ เราอาจจะเห็นตัวตลาดหุ้นในภาคพื้นยุโรปแล้วก็ของอังกฤษเองเนี่ย
อาจจะปรับตัวลงได้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ครับครับ
ทีนี้ผลกระทบขออนุญาตถามว่าในเมืองไทยเนี่ย

ผลกระทบของเมืองไทยมีกับเรื่องนี้ไหมครับ

เนื่องจากว่าตัวเศรษฐกิจของทางฝั่งยุโรปและก็อังกฤษเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างใหญ่
พอผลกระทบต่อเศรษฐกิจของทางฝั่งยุโรปมันอยู่ในขาลบ
นะก็คืออาจจะมีการชะลอตัวลง มันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกด้วย เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นนะ ตัวผลประกอบการของบริษัทต่างๆเนี่ยมันอ้างอิงกับตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอยู่แล้ว

เพราะว่าเราก็มีการส่งออกไปทางยุโรปเนี่ยสัดส่วน สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ครับ
ตลาดเองเนี่ยน่าจะลดลงตามทางฝั่งยุโรปได้เหมือนกันนะ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้โดนไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง
นะเพราะฉะนั้นการปรับตัวลงเนี่ยอาจจะน้อยกว่า
เทียบกับทางฝั่งยุโรปที่อาจจะเห็นตลาดปรับตัวลงได้ได้ลึกมากกว่านะครับ
คุณประเมฆมีคำแนะนำนักลงทุนไทยไหมครับ
ท่านฟังข่าวนี้อาจจะเกิดการแพนิกนิดนึงเรื่องของการลงทุน
เราควรวางแผนเรื่องของการลงทุนอย่างไรดีครับ
ครับในช่วงนี้เนี่ยตลาดเริ่มมีการพูดถึงกันมากขึ้น
โดยเฉพาะตลาดใน ฝั่งยุโรปเองนะว่า
ถ้าเกิดทางอังกฤษเนี่ยออกจากกลุ่มยุโรปเอง
แต่ว่าสิ่งที่เขาจับตาดูกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของผลการทำโพล
ที่เขาโทรไปหา ประชาชนใน ในอังกฤษเองครับ
ว่าเขาจะออกไปโหวตให้อยู่กับยุโรปเหมือนเดิม หรือว่าอยากจะออกจากยุโรป
ตรงนี้เขามีการ เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ทางผลโพลออกมาในทำนองที่ว่าคนที่อยากอยู่เนี่ย เยอะกว่าทางฝั่งคนที่อยากออก
แต่ว่าส่วนต่างเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะอาจจะแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
เริ่มออกมาในทำนองที่ว่าทางฝั่งที่อยากออกเนี่ยเริ่มนำหน้าแซงเข้าไปแล้ว
เพราะฉะนั้นตลาดเองก็ยังคงจับตาดูอย่างใกล้ชิดตัวนี้เหมือนกัน
เพียงแต่ว่า ผลโพลทุกนี้เนี่ยเขาจะมีการทำเรื่อยๆอยู่แล้วทุก สัปดาห์อืม
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องจับตาดูกันอย่างต่อเนื่องในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่เหลือนี้

แต่ว่านักลงทุนไม่ควรตื่นตระหนกจนมากเกินไปต้องรอดูข่าวอย่างใกล้ชิดถูกต้องไหมครับ ครับวันนี้ขอบคุณคุณปรเมศนะครับ ถูกครับ

ซึ่งเราต้องรอเรื่องของการทำประชามติ
แต่เบื้องต้นนั้นอาจจะกระทบกับทั้งเศรษฐกิจโลกตลาดเงินตลาดทุนของโลก
แต่ว่าไทยนั้นต้องจับตาอย่างใกล้ชิดว่าจะส่งผลกระทบอย่างไร
แต่ว่านักลงทุนไม่ต้องตื่นตนกไปครับติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดกันต่อไปครับ